พูดถึงเรื่องราวของความเชื่อแล้วก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งงาน
งานนี้เป็นงานยิ่งใหญ่มากเป็นงานอลังการมากเพราะว่ามันคืองานชุมนุมฤษีโลก
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะคุณผู้ชมตามไปเลยที่จังหวัดมหาสารคาม
ไปดูซิว่างานชุมนุมรือสีโลกนั้นเป็นยังไง
โอ้โหเคยได้ยินแต่ชุมนุมลูกเสือโลก อันนี้ฤาษีโลกนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามนี่แหละ
เห็นบริเวณนี้ก็เต็มไปด้วยอุ้ยนี่คุณรถขบวนแห่
นางรำเต็มท้องถนนเยอะแยะมากมายทางจังหวัดค่ะ
เขาได้ทำการจัดงานพุทธศาสตร์มุนีศิลป์ภูมิปัญญาพื้นถิ่นตักศิลา สองพันสิบเก้า ขึ้น
เรียกว่างานชุมนุมฤษีโลกแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละ
ว่ามีฤษีมาเยอะแยะมากมาย
ภายในงานนะคะอย่างที่เห็นก็คือเปิดมายิ่งใหญ่อลังการ
ด้วยขบวนแห่พระบรมศาลีริกฐาตุจากเก้าประเทศค่ะ
อกจากนั้นก็ยังมีขบวนแห่พระอุปคุฎขบวนแห่ตะกรุดหมื่นยันพันคาถา
แล้วก็ยังมีการจัดการแสดงสี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยให้ได้ชมกัน
ทั้งยันพระสิงห์เสียนครูฤษีตระกุดหมื่นยันพันคาถา
รวมไปถึงเสิร์ชมโนราด้วยโอ้โห
ในงานพิธีค่ะก็จะมีการแสดงศาสตร์ศิลป์ภูมิปัญญาพื้นถิ่น
ศิลปะวัฒนธรรมจากสี่ภาค
ให้ผู้ร่วมงานได้ดูได้รับชมกันนะคะ
ถือว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาชมมาก
และงานนี้นอกจากประชาชนชาวไทยและชาวมหาสารคามแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังมีฤษีชาวต่างชาติ
มีเหรอ อย่างที่บอกคืองานชุมนุมฤษีโลก
มีรือสีชาวต่างชาติสามประเทศที่มาร่วมงานก็คือ
ฤษีจากไต้หวันฮ่องกงและมาเลเซียค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากจริงสำหรับงานนี้นะคะ
ซึ่งการจัดงานทั้งหมดก็เพื่อเป็นการส่งเสริม
แล้วก็เสริมสร้างอมความรู้ด้านวัฒนธรรม
มรดกภูมิปัญญาพื้นถิ่นความเชื่อ
แล้วก็เพื่อต้องการให้ประชาชนได้ความรู้ในเรื่องศาสตร์และศิลป์ต่างด้วย
ซึ่งก็จะมีอาจารย์วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ
เดินทางมาจากทั่วประเทศทั้งสี่ภาคและก็ทั่วโลกนะคะ
เหมือนว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็สอน
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปรมาจารย์จากสำนักไหนสายไหนก็ตาม
สิ่งที่สั่งสอนลูกศิษย์ก็คือการครองธรรม

และยึดหลักธรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนา
รักษาศาสนารักษาศีลปฏิบัติศีลห้าข้อนะ
ให้อยู่ในธรรมนองครองธรรมเท่านั้นชีวิตก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของงานชุมนุมฤษีโลกที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกัน
แต่อย่างที่บอกแหละว่าเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งที่ทุกศาสนาหรือทุกครูบาอาจารย์สอนก็คือ
การที่อยากจะให้เราเป็นคนดี
ใช่ไหม ใช่รู้จักการให้การแบ่งปันทั้งหมดทั้งมวลค่ะ อยู่ในศีลในธรรม
เกิดขึ้นด้วยจากความรักนั่นเอง
ค่ะแล้วคนจะเป็นฤษีนะก็ต้องมีการประพฤติปฏิบัติ
จะต้องรักษาศีลจะต้องทำดีนะคิดดีทำดีนะ
ก็ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยมากนักนะคะ
ดูตลอดข่าวก็ได้ชมแบบนี้ด้วย เราไม่รู้ว่าเราจะเห็นฤษีได้ที่ไหนนะ
เมื่อก่อนยังมีในนิทานโบราณโบราณใช่ไหม
จันตะโครบเดินเข้าป่าไปเจอกับพระฤษี

คือเราก็จะเห็นว่ารือสีเนี่ยเป็นแบบนิทานเป็นแบบจินตนาการ
นุ่งผ้าเป็นแบบว่าผ้ามีไม้เท้าอะไรอย่างนี้
แล้วก็คิดว่าฤษีต้องอยู่ในถ้ำแหละ
แต่ทั้งหมดเลยคือจริงแล้วฤษีในสมัยก่อนเขาก็เปรียบเหมือนพระอาจารย์
ที่คอยให้วิชาความรู้คอยสอนให้เราเป็นคนดีอะไรแบบนี้

เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเห็นความอลังการและความเชื่อ